มาส่องความสัมพันธ์ของคู่นี้กันบ้างดีกว่านะคะ

คุณผู้ชมค่ะก่อนหน้านี้เนี่ยเขาออกมาโพสต์ข้อความ
ชี้แจงว่าเออยอมรับแหละว่าจริงๆอะมีปัญหากันนะคะรวมไปถึงตอนนี้ก็ยังอยู่ในช่วงที่ ปรับตัวกันอยู่นะคะคุณผู้ชมล่าสุดค่ะเหมือนว่าจะมีสัญญาณที่ดีจาก อินสตาแกรม ของมารีเธอปลดการซ่อนรูปคู่กับกันจากที่เคยจัดเก็บเอาไว้อย่างรูปล่าสุดเนี่ยที่เธอลงเอาไว้เมื่อสามสัอืมปดาห์ก่อนมันเป็นรูปคู่นะที่ทั้งคู่มองหน้ากันใส่หน้ากากเนี่ยภาพนี้เลย
ก่อนหน้านี้มันหายไปเพราะว่ามีปัญหากันใช่ไหม
แต่ว่าตอนนี้มันกลับมาแล้วซึ่งก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะคะ
ไม่แน่ว่าเร็วนี้อาจจะมีข่าวดีให้แฟนได้ยิ้มออกก็เป็นได้
ส่วนอีกคู่นึงค่ะคุณผู้ชมค่ะอันนี้ก็น่าลุ้นเหมือนกันนะสำหรับสาวไอซ์อภิษดา
สาวไอซ์เนี่ยนะเคยคบหากับไฮโซหลวงพระสุลิปตะพลบ
ล่าสุดค่ะชาวเน็ตมีข้อสงสัยเบาเมื่อฝ่ายชายโพสต์ภาพลงในอินสตาแกรม
หรือว่าสาวไอซ์จะกลับไปปลูกต้นรักกับไฮโซหลวงอีกรอบ
เพราะเห็นว่าทั้งไปกินข้าวทั้งไปเล่นเวคเซิร์ฟด้วยกัน
เห็นแบบนี้แล้วอยากจะร้องเพลงถ่านไฟเก่าซะเหลือเกินนะคะคุณผู้ชมค่ะ
มีหลากหลายคู่ ไม่รู้ว่ากี่คู่แล้วนับไม่ถ้วนแล้วเพราะว่าก่อนหน้านี้พี่แจ๊คก็เปิดประเด็นไป
อันนี้ก็มีอีกหนึ่งคู่ซึ่งเราก็ไม่รู้นะว่าเขากลับมาคืนดีกันจริงหรือเปล่า
ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เดี๋ยวต้องรอถามสาวไอซ์กันก่อนไม่แน่นะอีกไม่กี่วันอาจจะมีงานอีเวนต์ก็ได้
ใช่ค่ะก็รอดูสถานการณ์บ้านเมืองด้วยแล้วกันว่าสามารถจัดงงจัดงานได้หรือยังนะคะ

ไม่มีค่ะแฟนเก่ามีแต่แฟนปัจจุบัน